กลับมาว่ากันด้วยเรื่องของปัญหาที่จอดรถค่ะ
ที่โรงพยาบาลลำปางนะคะคนโพสต์เนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้
คลิปนี้ความยาวสักประมาณสามนาทีได้
เขาบอกว่าโอ้โหหาที่จอดรถยากมากนะคุณภาคภูมิ
รัฐหรือเอกชนเนี่ยหาที่จอดรถยากอยู่แล้ว
จริงเดี๋ยวนี้ทุกที่ค่ะที่จอดรถยาก
คนนี้เขาบอกเขาวนอยู่หกรอบอะ
แล้วบังเอิญเจออยู่หนึ่งที่อุ้ยว่างแล้ว
ปรากฏว่าพอจะจอดมีผู้ชายคนหนึ่งยืนกอดอกอยู่แบบนี้
เขาก็เลยงงอ้าวคืออะไรอะเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ ไอ้คนที่มา
คนเดียวไม่มีสิทธิ์จองที่ แต่คนที่มาหลายคนมีสิทธิ์จองที่ ใช่
เข้าใจ คือถ้ามาคนเดียวไม่มีสิทธิ์จอด
เพราะว่าไม่มีคนมายืนคิวถูกไหม

คือคนมาสองคนเนี่ยคนหนึ่งมายืนรอได้
ถูกไหมมันเป็นกติกา

แล้วแต่คนก็คือมันอยู่ที่จิตสำนึกของคน
ใช่ไหม จิตสำนึกดี

ก็มาจอง รอแล้วว่าผมมาจอดแล้ว

คือผมจะได้รู้ว่าจิตสำนึกของคนเราอะ

งงกับตักกะการตอบคำถามของเขาไหมล่ะ
ก็เนี่ยแหละบ้านเมืองมันถึงวุ่นวายมีปัญหาเนี่ยนะ ก็คิดโอ้

เอาเป็นว่าคนหนุ่มคนนี้เขายืนจองคิวให้รถที่กำลังจะมาจอด
ใช่เขาอ้างว่าเขาคุยกับรถคันก่อนหน้าที่กำลังจะออกจากช่องนี้แล้ว
บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมจะมาจอดต่อนะ
อย่างนี้แล้วรถคงเลยไปหรืออะไรสักอย่างอะ

คนขับก็ขับไปเขาก็เลยลงมาคนนึงมายืนจองเอาไว้
ส่วนคนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็เลยตัดเพาะประมาณว่า
อย่างนี้ผมขับมาคนเดียวผมไม่มีคนจองผมก็ไม่ได้จอดใช่ไหม
มันอยู่ที่จิตสำนึกได้ไหมใช่ไหม
ตอบว่าใช่ด้วยอะคืออะไรอะ

ทีมงานของเราก็เลยสอบถามไปที่คนถ่ายคลิปนะคะ

เขาก็บอกแค่ว่าขอบอกแค่ชื่อเล่นเนาะไม่อยากบอกชื่อนามสกุล
เราก็เคารพสิทธิ์นะคะก็เลยเรียกแค่ว่าคุณเสกนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าที่จอดรถในโรงพยาบาลลำปางเนี่ย
โอ้โหมันเต็มทุกวันหายากค่ะ
วันเกิดเหตุขับวนอยู่หกรอบ
กว่าจะเจอที่จอดอยู่ช่องนึงตรงนี้
พอเจอก็มีผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบได้นะคะ
กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดสะพายกระเป๋า
มือถือถุงพลาสติกแล้วก็กอดอกยืนจองที่จอดรถอยู่แบบนี้
เขาก็เลยงงถึงขั้นต้องถ่ายคลิป

ก็อย่างที่เปิดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

คือทุกวันนี้อยากจะให้มีจิตสำนึกหน่อยได้ไหม

แล้วก็ฝากถึงทางโรงพยาบาลด้วยว่าสอดส่องหน่อย
อย่าให้คนมาเอา เปรียบ ในลักษณะแบบนี้ ไม่รู้ว่า จิตสำนึกของคนเราอะ
เจ้าหน้าที่รอปภอะไรแบบนี้ก็ต้องช่วยดู

ก็ที่คนพิการก็ยังมีคนดีไปจอดตั้งเยอะ